คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดลบบุรีค่ะมีมนตบหรือว่าวิหารกลางสระน้ำอะค่ะ
ของวัดเขาสะพันนาคที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรีดูสิคะ ครับ
พังซุดลงไปในน้ำเลยคือตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการปรับปรุง
พื้นแล้วก็สะพานที่ข้ามไปอืมที่วิหารกลางน้ำครับ
แต่ระหว่างที่ปรับปรุงอยู่นั่นแหละ ซุดฮวบลงไปแบบนี้นี่ยังดีนะคะ
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนเสียชีวิต วิหารนี้สร้างมาประมาณสามปีแล้วค่ะ
แล้วด้านในเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อปาน
หล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตและหลวงพ่อฤษีลิงดำ
แล้วก็อยู่กลางสระน้ำ นี่นะคะ แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ตกแต่งปูพื้นด้านนอก
ทางเดินไปวิหารกลางน้ำยุบตัวเปรียบเทียบภาพให้ดูสองฝั่ง
อยู่กลางน้ำแบบนั้น คือถ้าเสร็จเรียบร้อย
สมบูรณ์แบบหรือว่าใช้ได้บางส่วนต้องเป็นแบบภาพขวามือใช่ไหม
เห็นเหตุการณ์บอกว่าสระน้ำนี้ลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตรได้ค่ะ ครับ
เมื่อยี่สิบสามกันยายนช่วงห้าโมงเย็นกำลังให้อาหารปลา
ตรงทางเดินวิหารกลางน้ำกับเพื่อนอีกสองคนแล้วจังหวะนั้นแหละคุณผู้ชม
ได้ยินเสียงคลื่นดังลั่นเลยเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ ครับ
อยู่ตรงมุมนี้พอดีได้ยินเสียงดังปุ๊บหันไปดูวิหารเอนเลยอะค่ะ
เอ็นไปทางด้านหลังนะแล้วก็ค่อยซุดลงน้ำ
อิดปูนสิ่งของต่างในวิหารก็ร่วงหล่นลงน้ำ
นายสมศักดิ์ไพรศรีอายุเจ็ดสิบปีบอกว่าตกใจมาก
ตัวเองก็อายุเยอะแล้วไม่กล้าขยับตัวไปไหน
ไม่กล้าแม้กระทั่งวิ่งหนีอะเพราะกลัวว่าวิ่งหนีไปไม่รู้

แต่ก็สักพักหนึ่งพอมันเอ่อ
ไม่มีอะไรขยับหรือว่าซุดลงไปมากเนี่ยนะคะ
เขาก็เลยพากันวิ่งออกจากพื้นที่ค่ะ
ดังคืนแล้วก็นิ่งก็ไหวยัง
ปูนแตกเสียงอะไรไม่รู้
มันซ่าแล้วเสาเสามันล้ม
มันก็ค่อยลงค่อยลงค่อยลง

นายอุดมศักดิ์พลอยบุตรประธานกรรมการบริหารวัด
บอกว่าวิหารกลางน้ำแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม

ก็เลยค่อยทยอยสร้างทยอยต่อเติม
แล้วเสร็จช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
เปิดให้ประชาชนเข้าไปสักการะบูชาได้
ประมาณห้าหกเดือนแล้วก็มาซุดเลย
ทุกปีจัดงานประเพณีลอยกระทงที่สระน้ำแห่งนี้ด้วย

กะว่าเราจะสูบน้ำให้ทำพิธีลอยกระทงงานลอยกระทง
เพราะเราจัดทุกปีจัดทุกปีแล้วนำเงินปัจจัยมา
ปรับปรุงบูรณะสาราแห่งนี้ครับ
ตั้งแต่เริ่มมาเลยนะก็สร้างไปประมาณห้าล้านเศษห้าล้านเศษ
เพิ่งเพิ่งเปิดใช้แล้วก็ใช้ใช้หนี้
คือบริจาคเสร็จเมื่อเมษานี่เอง
หมดไปห้าล้านแล้วก็มาพังลง
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนในพื้นที่นะคะ
นางถุงเงินบัวจันทร์บอกว่าวิหารกลางน้ำเป็นศูนย์รวมใจของชาวบ้าน

เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีขององค์พระที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหาร

พระพุทธรูปที่อยู่ในวิหารก็อยู่ในสภาพดีนะคะ

คนในพื้นที่ก็เลยบอกว่าอีกห้าวันแล้วค่ะ
อีกห้าวันแล้ว อ๋อ หยุดให้คิดตาม ตีเลขเลยค่ะ นับวันเลยเหรอ
ก็เชื่อว่าจะไปอธิษฐานนะคะ
ถ้าถูกรางวัลจะรวบรวมเงินมาร่วมสร้างวิหารใหม่ค่ะ
บอกเลขไปเลย ตีกันยังไง วิเคราะห์กันยังไงวิเคราะห์กันยังไง ลงวันที่ยี่สิบสาม บารมีของหลวงพ่อคุ้มอยู่ค่ะ หลวงปู่ปานหลวงหลวงพ่อ ใช่สาธุ อืมวิถี ชุมชนค่ะ เอ๊ะจะเป็นเลขอะไรได้บ้างคะเนี่ย อืมครับ
สระน้ำลึกห้าหกเมตรโอ้โหซุดลงไปยี่สิบสามกันยา
ห้าโมงเย็นพอได้ไหม หลายตัวมากเลย ค่ะ ส่วนพระพิสุขสงฆ์และกรรมการวัดนะคะ
บอกว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกทุกวันค่ะ
ทางวัดก็สูบน้ำเข้าสระจนเต็มกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
แล้วก็ใช้เป็นสถานที่จัดงานลอยกระทงด้วยก็เลยสันนิษฐานว่า
โครงสร้างของวิหารอาจจะไม่ได้มาตรฐานครับฐานรากอาจจะเล็กไป
เพราะว่าต่อเติมหลายส่วนจนฐานรากรับน้ำหนักไม่ไหว
ซุดตัวลงมาเพราะว่าอย่างที่กรรมการวัดเขาบอกว่าทยอยต่อเติมไง
ทยอยต่อเติมทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อย
แต่ไม่รู้ว่าฐานรองรับน้ำหนักได้ขนาดไหน คือถ้างบประมาณไม่พอ
แล้วค่อยสร้างค่อยต่อเติมไปเนี่ยมันได้ แต่ ค่ะ
ฐานรากเนี่ยสำคัญมากคือมันต้องไม่ต่อเติมเกินฐานราก ถูกต้อง
ถ้าคุณคิดว่าคุณจะสร้างใหญ่มากมากขั้นแรกสุดคุณต้องทำฐานรากไว้แบบ
ใหญ่แบบรับน้ำหนักได้เยอะเยอะเลยค่ะแต่ไม่ใช่ฐานลากเท่านี้
แต่เติมไปเรื่อยไง เติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อย
มันก็เนี่ยแหละฮะมันก็ซุดมันก็พัง ทีนี้ค่ะวันนี้โยธาธิการและผังเมือง
โดยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะเบื้องต้นพบว่าเป็นการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานจริง
เสริมเหล็กไม่สมบูรณ์ไม่ถูกต้องตามตำแหน่งตามหลักวิชาการค่ะ
การก่อสร้างฐานและตัววิหารไม่ต่อเนื่องกันด้วยครับฐานรากก็เลยไม่มั่นคงจนซุดตัวพังลงมา
โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลบบุรีก็เลยแนะนำว่าควรจะลื้อทิ้งเลยนะคะ
แล้วสร้างใหม่เลยดีกว่าค่ะดีกว่าจะมาบูรณะเพื่อความปลอดภัยด้วย
เรื่องต้นทางวัดก็เลยกั้นพื้นที่เอาไว้ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
กว่าการซ่อมแซมการแก้ไขจะแล้วเสร็จนะคะ
เดี๋ยวทางวัดก็จะสูบน้ำออกจากสระให้ทางโยธาธิการเข้าไปตรวจสอบเพิ่ม
หลังจากนั้นถ้ามีการบุรณะสร้างใหม่อะไรเสร็จสิ้น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไปค่ะ อะไรที่ยังเก็บไว้ใช้ได้
ก็เก็บไว้ใช้นะใช่ค่ะแต่ว่าคือลักษณะแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องของความมีเพศภัยอะไรหรอก

ของโครงสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานด้วย